พูดถึงเรื่องดังที่ส่งผลกระทบไประดับประเทศ

ผับจินหลิงถือเป็นพฤติการที่ใช้คำว่า
เหยียบจมูกเจ้าหน้าที่รัฐ

แล้วเรื่องนี้มันขยายผลไปไกลเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ
ตำรวจระดมกำลังเข้าตรวจค้นอาคารจินหลิง
บนถนนเจริญราชแขวงยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร
ก่อนพบนักท่องเที่ยวกำลังมั่วสุมเสพยาเสพติด
พร้อมนักเที่ยวที่ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนกว่าสองร้อยคน
ที่น่าทึ่งผับแห่งนี้เปิดให้เข้ามาเสพยาได้อย่างเสรี
ขอเพียงเป็นคนแดนมังกรหากเสพไม่หมดก็ฝากไว้ได้
มาเสพต่อวันหลังเครื่องดื่มอาหารการกิน

จอดเรียงรายให้เห็นความมั่งคั่งของผู้มาใช้บริการ

ทิ้งปริศนาไว้ว่าเจ้าของคือตู้ห่าว
แต่การจะเข้าถึงสถานที่เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
แม้แต่บิ๊กบชนที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ยังยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้
กระบวนการการเข้าตรวจสอบนะครับดำเนินการตามขั้นตอน
แต่ว่ากระบวนการที่เราจะเข้าไปถึงขั้นตอนตรงนั้นนะครับ
มันต้องมีเขาต้องมีวิธีการมีวิธีการที่เข้าไป

ทางสื่อมวลชนก็ทราบว่าบางสถานที่เป็นสถานที่ปิด
การจะเข้าไปบางอย่างเราต้องทำตามขั้นตอน
ที่กฎหมายให้อำนาจเราเข้าไป
แต่นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชูวิทย์

และเคยเปิดข้อมูลเตือนมาแล้ว
ว่าจะมีกลุ่มห้าเสือทุนจีนสีเทา
คือ หนึ่ง กลุ่มนายตู้ห่าว

เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทย

ให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก
เปิดธุรกิจได้อย่างง่ายดาย

ทั้งในย่านรัชดาสุทธิศาล

ที่สำคัญยังเชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองด้วย
แล้วมันตั้งบ่อนขึ้นมาเนี่ยมันต้องจ่ายไหม แล้วพอจ่ายเนี่ยคุณคิดแล้วกันว่าคนจีนเนี่ยด้วยความที่เขา มันฉลาดอะเนี่ยมันมันรู้แล้วมันต้องจ่ายนี่เฮ้ยมันต้องจ่ายนี่เฮ้ยมันไปตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย เออเอาไหมมันไปหาคนนี้เลยดีไหมไอ้คนนี้เคลียร์พวกนี้เล็กๆน้อยๆกูไม่ต้องปวดหัว
ส่วนวิธีของกลุ่มทุนจีนเหล่านี้
จะสวมบัตรประชาชนคนไทยที่ตายแล้ว
ให้มีตัวตนใครมีกำลังทรัพย์

ก่อนออกไปเปิดธุรกิจบังหน้า
เช่นร้านอาหารคาแคร์และโรงเรียนสอนภาษา
เบื้องหน้าตรวจสอบได้อย่างขาวสะอาด

เพราะใช้วิธีหานอมินีมาบังหน้า
เพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการใช้คนจีนมาสวมบัตรแล้ว มาเป็นเจ้าของสถานบริการนะครับ ก็รูปแบบก็จะคล้ายๆกับ
ศูนย์เหรียญในอดีตเมื่อ สี่ห้า ปีที่ ผมได้มีการจับกลุ่มนะครับ นะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็แปลงร่างจากทัวร์ศูนย์เหรียญมาเป็น ผับศูนย์เหรียญนะครับ แต่สิ่งสำคัญวันนี้นะครับผมก็ต้องเรียกว่า ต่อมานะครับก็มาเป็นจี้หลิงนะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าไปตรวจค้น พบยาเสพติดมากมายนะครับ
นี่สะท้อนถึงความแหลกเหลวระบบราชการไทยใช้เงินซื้อได้
โดยเฉพาะวงการศรีกากีที่ผัวพันถึงขั้นมีการรับสินบน
กับการปล่อยรถหรูของกลางการปล่อยตัวผู้ต้องหา
ที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตื่นมาไล่เช็คบิน
เด้งออกจากตำแหน่งกันระนาวเรียกว่ามีตั้งแต่รองผู้การไปจนถึงร้อยตำรวจเอก